ขโมยหลายรอบเหลือเกินเลยเอาหลักฐานนี้ส่งให้กับนักข่าว
เล็งกันไว้ดีๆนะผู้หญิงที่แต่งตัวแบบเนี้ยมันหลายทีแล้วค่ะ

ชี้เอาไว้แล้วนะคะเห็นไหม
หมวกมาถือตะก้ามาเหมือนจะมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อแหละ
คุณป้าคนนี้อายุสักห้าสิบได้ค่ะ
แล้วพอสวมหมวกใส่แมสเดินวนไปวนมา
มาตรงล็อกเครื่องสำอางอาหารกระป๋องหยิบมาหลายชิ้นเลย
แต่มารู้ตอนที่เดินมาด้านในสุดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ตอนที่เขาเดินไปด้านในสุดเนี่ย
เขาไม่ได้เอาของใส่ตะกร้า
แต่เป็นการเอาของที่หยิบมาจากเชลฟ์เนี่ย
ใส่ที่กระเป๋าสะพายด้านหน้านี่จังหวะตรงเนี้ย
เมื่อกี้ยังเห็นถือกระเป๋าอยู่เลยยังถือตะก้าอยู่เลย
โอ้ยเอาชั้นบังนิดนึงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะคะ
นักข่าวไปที่ร้านนี้แหละร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ กำแพงเพชรค่ะ อืม
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าโหโดนแบบนี้หลายรอบแล้วว่า
มาเปิดกล้องวงจรปิดดูนะเลยรู้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ย
โดนจากคนคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าจำได้เลยว่าแต่งตัวแบบนี้
คือคุณป้าคนนี้แกแต่งตัวแบบนี้แหละแล้วก็มาซื้อของบ่อย
แต่ละรอบเนี่ยเวลามาจ่ายตังค์ทีไรนะดูแบบลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้
มาเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงจะรู้ค่ะ

เสร็จแล้วเขาหยิบสบู่ครับ

ไม่พอครับเขาหยิบอีก

ลักษณะแบบเดิมเลยครับ
ลักษณะเหมือนแบบว่า ใส่เอี้ยม ใส่เอี้ยมใส่ หมวกใส่แมสครับ แล้วก็มีกระเป๋า

อายุประมาณห้าสิบครับน่าจะห้าสิบมีอายุแล้วครับ
ลักษณะเหมือนแม่ค้าขายของ
แต่งตัวเหมือนแม่ค้ามาซื้อของแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์

ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สพเมืองกำแพงเพชรค่ะ
อ้าวฝากตำรวจนะคะให้ช่วยตามหน่อย
รวมถึงร้านค้าลักษณะแบบนี้ดูไว้นะ
ถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อีกจะได้แจ้งตำรวจค่ะ